คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติครับ
ตอนนี้กองทัพก็มีการเตรียมความพร้อมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ
เป็นการแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์ให้ความรู้กับเด็กๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดครับ
นาวากาศเอกมรวินถนอมสิงห
ผู้บังคับการกองบินหนึ่งทำการซักซ้อมการแสดงการบินผ่านแผลงในวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อย
ณกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา เช่นเดียวกันเพื่อเป็นการมอบให้เป็นของขวัญและสร้างความสุขให้กับเด็กๆนะครับ
สำหรับการแสดงบินผ่าแผลงในวันเด็กแห่งชาติวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับ
กองบินห้าสิบหกหาดใหญ่จังหวัดสงครานนอกจากการแสดงโชว์การบินแล้ว
ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สองของการจัดงานวันเด็กให้กับน้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกับแจกของรางวัลอีกมากมายครับ
ขณะที่กองทัพบกจัดการแสดงยุทธโปรกรณ์ต่างเช่นเดียวกันนะครับในค่ายทหารทั่วประเทศ
ซึ่งในปีนี้กรุงเทพมหานครกองทัพบกจัดการแสดงที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
เปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
กองทัพเรือแสดงการโชว์ต่างในพื้นที่ของกองทัพเรือ ยี่สิบสาม แห่ง
นำเยี่ยมชมภายในเรือด้วยครับ